คุณผู้ชมครับปัญหาของช้างป่าที่ออกมานอกพื้นที่
แล้วก็ไปบุกรุกที่ดินของชาวบ้านก็เกิดขึ้นมา เจ็ดแปด ปีแล้ว
โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคตะวันออกนะครับที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ปัญหานี้เกิดมาซ้ำซากครับเนื่องจากว่าแหล่งอาหารของช้างไม่เพียงพอ
เพราะว่าคนไปบุกลุกพื้นที่ของช้างช้างไม่มีอาหารกินก็ต้องออกมาพื้นที่ของชาวบ้าน
ปัญหานี้จะแก้ไขอย่างไรติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
รวมไปถึงที่พักอาศัยของชาวบ้าน
ใกล้กับเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
และเขตป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออก
คือผลกระทบจากช้างป่าที่เกิดขึ้นซ้ำซาก
ตลอดระยะเวลา เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันพบว่าพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด

และทำลายพืชผลทางการเกษตร
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน
ไม่ได้ออกมาเป็นบางฤดูกาลเหมือนทุกปี
ปัจจัยหลักก็มาจากพื้นที่นอกป่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่
ของเขตป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด
มีอาหารที่หลากหลายจากพืชผลทางการเกษตร

และในช่วงนี้ดูเหมือนว่าข้าวที่ออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยว
ก็จะส่งกลิ่นเยาวยวนช้างป่าให้ลงมาพื้นราบ
กัดกินอาหารที่พวกมันโปรดปรานอีกหนึ่งชนิด

สะท้อนถึงภาวะการขาดแคลนอาหารของช้างป่า
อีกส่วนก็มาจากมนุษย์เป็นผู้บุกรุกพื้นที่ช้าง
ที่เดิมเคยเป็นแหล่งอาหารรวมถึงแหล่งน้ำของพวกมัน
ทำให้ช้างป่ายังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
และการสร้างแหล่งอาหารให้กับช้าง
ด้วยการปลูกพืชชนิดต่างในเขตป่านั้น
ก็ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่
เนื่องจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีกฎระเบียบในเรื่องนี้อยู่

เนื่องจากมันมีระเบียบมีข้อกฎหมายอยู่

ซึ่งจะต้อง มาพินิจพิเคราะห์ให้ดีว่า

มันลุกรานพืชดั้งเดิมไหม

เขาศูนย์พันธุ์หรือว่าเขาไม่เขาอยู่ไม่ได้

มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศ
ซึ่งจะมันกระทบพอกระทบแล้วเนี่ยมันจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงซึ่ง
ซึ่งอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขึ้น
ขณะที่การตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่ป่าเขาอ่างรืนัย

เพียงพอกับจำนวนช้างที่เพิ่มขึ้นหรือไม่
จากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

เพราะเนื้อที่ผืนป่าภาคตะวันออกแห่งนี้
สามารถรองรับช้างป่าได้กว่า หกร้อย ตัว
แต่ปัจจุบันพบว่ามีอยู่เพียง สี่ร้อยยี่สิบสอง ตัว
ในจำนวนนี้อยู่ในเขตเขาอ่างรืนัย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว

ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
สิ้นเดือนกันยายนปีนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง
และจังหวัดที่พบว่าช้างป่าออกนอกพื้นที่มากที่สุด
คือจังหวัดจันทบุรีจำนวน เก้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง
รองลงมาคือฉะเชิงเซา ห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง
และจังหวัดระยอง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง
น่าจะเริ่มปีประมาณปีหกสอง
เต็มตัวตอนปี หกสอง นะฮะไปประมาณ สามสี่ ปี

เข้าไป และเราจะซ่อมสิ่งกีดขวาง เช่นคูกั้นช้าง
ที่ชำรุดไปเฉพาะในส่วนที่ชำรุด แล้วก็จะสร้าง รั้วถาวรรั้วคอนกรีตกึ่งถาวร เพื่อป้องกันช้างอยู่บนคูกั้น
ทำให้หลายหน่วยงานต่างคิดหาวิธีแก้ไข
และทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลลงไปแก้ปัญหานี้
แต่ดูเหมือนจะเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุ
เพราะที่ผ่านมายังไม่มีแนวทางไหนได้ผลเท่าที่ควร
ส่วนหนึ่งก็มาจากช้างเป็นสัตว์ที่ชาญฉลาด
สามารถเรียนรู้วิธีการหลีกหนีจากสิ่งที่มนุษย์สร้างไว้

การคิดค้นหาวิธีให้คนอยู่ร่วมกับช้างได้อย่างมีความสุขนั้น
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
เพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งทรัพย์สิน

แต่ทั้งหมดต้องใช้ระยะเวลานานหลายปี